หลังจากที่มีผู้ที่ออกมาแสดงความกังวลว่า
วันเลือกตั้งจะต้องเลื่อนจาก๒๔กุมภาพันธ์ปีหกสองหรือเปล่า
เพราะว่ากรกตยังรับสมัครเปิดให้ลงทะเบียน
แล้วก็รับสมัครสมาชิกพักต่างกันยังไม่เรียบร้อย

วันนี้นะครับรัฐบาลและคอสชต่างยืนยันนะครับว่า
เงื่อนไขใดที่จะทำให้การเลือกตั้งต้องเลื่อนออกไป
อย่างที่หลายฝ่ายกังวลนะครับ
ผมฟังเขาพูดทีวี
คุณฟังหรือเปล่า
จนถึงวันนี้เวลาเก้าโมงเช้าก็ยังยืนยัน
โดยที่ไม่มีเหตุเป็นอย่างอื่น

แล้วก็แกก็เห็นโพรงแกเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นซีกรัฐบาลไม่เคยพูดเป็นอย่างอื่น
ถ้าเมื่อไหร่จะจำเป็นจะต้องพูดเป็นอย่างอื่น
ก็จะพูดเป็นทางการเลยไม่ต้องปล่อยให้คนอื่นไปพูดครับ
ยิ่งการที่อาจารย์ออกมาประกาศไทม์ไลน์นี้
ยิ่งชัดเจนใช่ไหมคะโอกาสที่จะเลื่อนนี่เป็นไปไม่ได้

คือคุณอย่าไปพูดว่าการประกาศไทม์ไลน์กับการเลื่อนเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้เป็นไปไม่ได้มันเป็นอีกเหตุหนึ่งนะ
แต่ว่าเราเห็นความจำเป็นที่จะต้องประกาศ
ถ้าเรารู้อยู่แต่ต้นว่าเฮ้ยมันต้องเลื่อนแน่มันไม่ใช่วันนั้นเนี่ย
แล้วไปประกาศหาอะไรให้มันเสียคน
เอาเป็นว่าณวันนี้ไม่เลื่อน
เพราะฉะนั้นทุกภาคการเมืองที่กรกตรับรองเรียบร้อยแล้วก็เดินหน้าต่อ
ทีนี้ก็มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆค่ะ ครับ
พรรคพลังประชารัฐกันก่อนเลยคุณผู้ชมคะ
ก็วันนี้เนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิกพรรค วันแรกนะคะ ครับ
ก็มีแกนนำค่ะ นายอุตมะสวนายนหัวหน้าพรรค
นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรค
นายกอบศักดิ์ภูตระกูลโฆษกพรรค
ก็ประเดิมสมัครเป็นสมาชิกพักนะคะ

อดีตสสนักธุรกิจคนมีชื่อนะคะ
นายทศพลเพ็งสมอดีตสสนนทบุรีพรรคประชาธิปัตย์
ก็มาสมัครเป็นสมาชิกพัก
อดีตสส สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา
ยุทธนาโพธสุทนก็มานะคะ
ผู้อำนวยการนิดาโพ นายณพงศ์นพเกตก็มา

คุณบ๊วยเชษฐวุฒิวัชรคุณเนี่ยค่ะ

ทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายชื่อดัง
ก็ไปสมัครเป็นสมาชิกค่ะ

ชาติไทยพัฒนาอันนี้ก็มาสมัครด้วยนะครับ

วันนี้เปิดตัวคนรุ่นใหม่นะฮะ
ในนามนิวเด็มนะฮะ
นิวเด็มก้าวนอกกรอบนะครับ
นำโดยนายพระฤทธิ์ไอติม
หลานชายของคุณอภิษฎเวชาชีวะ

แล้วก็ปลื้มสุรบทลูกชายของคุณชวนหลีกภัย

ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเสนอแนวคิดที่จะก้าวนอกกรอบ

จะนำเสนอนโยบายยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
แต่เปลี่ยนให้เป็นสมัครใจแทน
เปิดการค้าสารสกัดกัญชาอย่างเสรี

ไม่ได้เข้ามาทำงานการเมืองในฐานะลูกหลานใคร
แต่ต้องการมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้พักประชาธิปัตย

ส่วนภักดิ์ไทยรักษาชาตินะฮะ
ที่คนรุ่นใหม่ก็เยอะแล้วมีข่าวว่านายสง
วงเจ้าของโบนันซ่าจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยรักษาชาติจะลงสสเนี่ยล่าสุด

ยืนยันกับไทยรัฐออนไลน์นะครับว่ายังไม่สนใจลงเล่นการเมืองนะครับยังอยากทำงานในตำแหน่งหน้าที่รับราชการตำรวจต่อไป อ่า อะนี่กับความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้ ค่ะ